ล่าสุดศาลก็ยกคำร้องเรื่องการฝากขัง

หนึ่งในนั้นก็คือมีทนายอานนท์อยู่ด้วยนะฮะ

วันนี้ก็เลยมีคนที่ไปรอให้กำลังใจกันเยอะ

คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสด
มาจากหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
นายอานนท์นายสมยศนายเอกชัยและนายสุรนา
นะครับวันนี้ทางทนายก็ได้นำคำสั่งสารนะครับ
มาเพื่อที่จะขอปล่อยตัวทั้งสี่คนนะครับ
ได้เข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วนะครับ
แต่ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับว่า

ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งมวลชนนะครับ
ที่มาปักหลักรอให้กำลังใจ
รวมถึงทางสื่อมวลชนนะครับ

หลังจากที่ศาลได้ยกคำร้องฝากขังนายอานนท์นำพา
ซึ่งถูกดำเนินคดีสองข้อหานะครับ
ซึ่งคดีแรกนะครับก็คือกรณีการชุมนุมปราศัย
ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์
และการชุมนุมบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
และท้องสนามหลวงระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ
แจ้งข้อเก่าหาตามมาตราหนึ่งหนึ่ง
ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ความผิดฐานพรบชุมนุมสาธารณะ
พรบควบคุมโรคและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับ
ส่วนนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์อดีตนักโทษคดี
และแก่นำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาก็ถูกตำรวจสน.ลาดพร้าวนะครับไปแสดงหมายจับ
ในข้อหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งหกยุโยงปลุกปั่น
จากการชุมนุมบริเวณท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ
ส่วนนายสุรนาศแป้นประเสริฐหรือต้นนักกิจกรรมสิทธิเด็กและเยาวชน
และนายเอกชัยหงกังวานที่ไปชูสามนิ้วขณะมีขบวนเสด็จ
เมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้ถูกดำเนินคดีตาม
ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งศูนย์วรรคสองนะครับ
ผู้ใดกระทำการประทุษร้ายต่อพระองค์หรือเสรีภาพของพระราชินีหรือรัชทายาท
หรือต่อร่างกายหรือเสรีภาพของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับ
ซึ่ง สำหรับนาย อานนท์นะครับก็ได้ถูกคุมขังสองคดีรวมสิบเก้าวันนะครับ
นายเอกชัยนายสมยศถูกคุมขังรวมสิบแปดวัน
ส่วนนายตันสุรนาถนะครับก็ถูกคุมขังรวมสิบสามวันครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับก็อยู่ระหว่างรอทางทนายความนะครับ
ที่เดินทางเข้าไปภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
เพื่อที่จะรอการปล่อยตัวของทั้งสี่คนนะครับ
ขณะที่ทางมวลชนเองนะครับก็ทยอยมาเพื่อที่จะรอทั้งสี่คนนะครับ
ที่จะถูกปล่อยตัวในวันนี้นะครับหลังจากศาลได้ยกคำร้องฝากขังนะครับ
และจากการสังเกตนะครับยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
จาก ท้องที่ต่างนะครับมารออายัดตัวนะครับ
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการอายัดตัวเพิ่มเติมของแกนนำคณะราษฎรหรือไม่นะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ มีมวลชนนะครับต่างเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ
ส่วนข้างในนะครับตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับก็จะต้องรอความชัดเจนจากทางทนายนะครับ
ที่เดินทางเข้าไปภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
สำหรับทั้งสี่คนนะครับก็ถือว่าได้คุมขัง มากกว่ายี่สิบวันนะครับ
ศาลก็เลยมี คำสั่งนะครับยกคำร้องฝากขังเพิ่มเติมนะครับ
แต่ก็จะต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้นะครับจะมีตำรวจในท้องที่อื่นมาอายัดตัวในคดีอื่นๆเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
ซึ่งก็ต้องรอดูนะครับแต่ว่าณขณะนี้นะครับก็ยังไม่เห็นทั้งสี่คนออกมาพร้อมกับทนายนะครับ
เราก็ยังคงปักหลักติดตามสถานการณ์อยู่ที่นี่นะครับ
ยชาติ ถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ ขอบคุณครับคุณปิยชาติครับก็ต้องรอดูเหมือนเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาฮะ ที่ ค่ะใช่ค่ะ
รุ้งเพนกวินแล้วก็ไม้ออกมาแล้วก็มีการอายัดตัวของสอนออื่นๆหรือว่าพื้นที่อื่นๆที่เขามีคดีเกี่ยวกับการชุมนุมอยู่นะครับ